ต้องเรียกว่าเป็นกรณีหรือว่าคดีเมียจ๋า
คือเมียจ๋าเนี่ยถ้าสามีพูดกับภรรยามันก็จะน่ารัก

แต่ว่าคดีนี้เนี่ยก็เป็นคดีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก
เพราะว่าคนที่พูดก็คือผอโรงเรียน
พูดกับเด็กนักเรียนชั้นมสองจำได้ไหม

ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะก็จับได้แล้วนะคุณผู้ชม
สำหรับผอคนนี้ที่มีคดีแล้วก็หนีไปกบดาน
ล่าสุดเนี่ยติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว

ที่สงขลาคุณนัทพงศ์หลบไปอยู่สงขลา
ตำรวจตามไปจับเลยค่ะนะคะ
นายณฐาพบบุญทองโทหรือว่านายณอายุห้าสิบสามปีนะคะ
อยู่ที่บัวใหญ่นครราชศรีมาเป็นเป็นชาวนครราชศรีมานะคะ
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาอาณาจารย์และข่มขืนกระทำชำราว
เด็กนักเรียนชั้นมสองนะคะเมื่อปี สองพันห้า

วันนี้ตำรวจกองปราบปรามก็สนที่กำลังหน่วยคอมมันโดเลยนะ
ไปจับกลุ่มได้ที่ริมถนนชายหาดชะลาทัศน์
ที่บ่อยางอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลานะคะ
เขาสืบจนรู้ว่าไปทำธุรกิจร้านอาหารอยู่ที่นั่นนะคะ
นายณฐาภพยังให้การปฏิเสธไม่ขอให้รายละเอียดใด
แล้วอ้างว่าผ่านมาหลายปีแล้วจำเรื่องราวไม่ได้

นี่ค่ะย้อนกลับไปคดีนี้เนี่ยนะคะ
มาจากตรงนี้มาจากแชทไลน์นี่แหละนะครับ

นายณฐาพบผู้ต้องหานั้นมีพฤติกรรมเชิงชู้สาวกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นม สอง
ตอนนั้นเป็นผู้มนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
มีมีความสัมพันธ์ลักษณะคบหากันเป็นแฟนอย่างลับ
ลับแล้วก็มีพาเด็กหญิงเนี่ยไปเที่ยวกันแบบสองต่อสอง

แล้วก็เรียกกันว่าที่รักเรียกกันว่าเมียจ๋า
รวมไปถึงข้อความขอแต่งงานจนกลายเป็นเรื่องอื้อเฉาบนโลกออนไลน์นะคะ
พ่อแม่ของเด็กเข้าแจ้งความดำเนินคดี
แต่หลังจากนั้นหลังจากนั้นนะคะนายณฐาภพก็ยังก่อคดีในลักษณะเดิมเช่นนี้อีก
กับเด็กนักเรียนมสองอีกรายหนึ่งนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เลยถูกสารสั่งดำเนินคดีสองข้อหา
คือข้อหาอาณาจารย์และข่มขืนกระทำชำราวในปีหกสอง
แล้วก็ใช้โอกาสในการขอประกันตัว
หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดสงขลาและตำรวจก็ตามจับได้ในที่สุดค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่นำตัวส่งสารจังหวัดบัวใหญ่
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแล้วค่ะ